เอาคุณดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะบอกว่าเธอทนไม่ไหวแล้ว
ถูกเพื่อนบ้านด้วยกันนี่แหละก่อกวนทั้งเผาร้านเกมพี่ชายเผารถจักรยานยนต์
คว่างท่อนไม้คว่างก้อนหินใส่บ้านเราก็พยายามถามว่าเขาทำทำไม
มีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าผู้ชายคนนั้นเคยส่งเฟซบุ๊กมาขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอแล้วเธอไม่ยอม

เนี่ยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นว่าเป็นผู้ชาย
มืดนิดนึงแต่ก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชายคนนี้ เดินแล้วก็ถือบางอย่างแล้วเครื่อง
เห็นชัดเจนเลยนะคะลักษณะคือเหมือนเครื่องบางอย่างเข้ามาที่ข้างบ้านผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเป็นครูสาวโรงเรียนในอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คือทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมากแต่เจ้าตัวไม่รู้นะว่ากล้องวงจรปิดน่ะจับภาพไว้ได้
เราลงพื้นที่ไปเจอคุณครูคนนี้เธอก็พาเดินดูรอบๆบ้านนะคะก็จะเห็นเลยว่ามันมีร่องรอยความเสียหายอยู่ มี เอ่อหน้าต่างที่
กระจกกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นห้อง หลังคาชั้นหนึ่งของบ้านก็มีก้อนหินขนาดใหญ่มีขวดเหล้า คือมันแตกกระจัดกระจายกันไปหมดเลยอะค่ะ
เป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นน่ะนะเธอเล่าด้วยนะคะว่ากลางดึกคืนเกิดเหตุ
กำลังปิดไฟจะเข้านอนอยู่แล้วอยู่อยู่มีเสียงของแข็งอะฟาดเข้ามาที่กระจกหน้าต่างห้องดังเพล้งเลยค่ะ
เธอก็ตกใจรีบเปิดประตูออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ทันระวังก็โดนกระจกบาดเข้าฝ่าเท้าไปด้วย
พอส่องออกไปปุ๊บเห็นหน้าคนร้ายจำได้แม่นเลยนี่เอ็มนี่ ชื่อนายเอ็มนะคะคนร้ายเธอบอกว่า
ที่จำได้เพราะว่านายเอ็มชอบมาก่อกวนเธอบ่อยเนี่ยดูสิบาดกระจกบาดเป็นแผลหมดเลยนะคะ
สาเหตุเนี่ยเอาจริงนะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
ถ้าเอาเรื่องที่ไม่ถูกใจในเอ็มคงมีอยู่เรื่องเดียว
คือปีห้าแปดย้อนกลับไปนะหกปีที่แล้ว นายเอ็มทักแชทเฟซบุ๊กมาหาเธอหลายปี อะ
กลับไปดูทันไหมอะ ในลักษณะข้อความแบบขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอะ
แต่เธอไม่สนใจแล้วเธอไม่ตอบนี่เนี่ยส่งมาแบบนี้คือเราต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์คำที่ออกอากาศไม่ได้นะคะ ไม่ตอบ เลยนะ
แต่ก็เป็นแบบ ขอหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณผู้ชมลองอ่านดู
จะดูว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ตอบเลยนะฝั่งขวาไม่มีนะ
เหมือนเขาคุยคนเดียวอะค่ะ เออแล้วก็เนี่ยแล้วก็เริ่มมีการข่มขู่แล้ว
มึงโดนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วหลังจากที่เธอไม่สนใจไม่อ่านไม่ตอบเนี่ยแหละนายเอ็มก็เริ่มส่งข้อความมาด่า
จุดไฟเผาร้านเกมพี่ชายจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ลูกค้าที่มาจอดซ่อมอยู่

ซึ่งแต่ละครั้งครอบครัวก็แจ้งความนะครอบครัวนายเอ็มก็มาขอโทษ
ก็เลยไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่สุดท้ายแล้วนี่ไม่จบไม่สิ้น
ยังจะทำอยู่อีกเธอก็เริ่มหวั่นใจแล้วว่า
แล้วหลังจากนี้มันจะรุนแรงกว่านี้ไหมคือเอาจริงเผารถมอเตอร์ไซค์
เผาไร่อ้อยนี่ก็รุนแรงมากแล้วนะคะตำรวจค่ะ
ต้องช่วยแล้วล่ะเนี่ยจักรยานยนต์ลูกค้าที่มาจอดซ่อมไว้
เหลืออะไรอะคะนั่นอะเอาก็ต้องไปจ่ายเงินให้กับลูกค้า
นี่มันสร้างความเสียหายเสียทรัพย์สินนะคะ